การสะเทือนใจสำหรับคนรักสัตว์กันหน่อยครับ
เจ้าของหมาปรากฏว่าหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้อะ
ตัวเนี้ยชื่อว่าอาซันอายุประมาณหกเดือนเอง ตัวยังเล็กอยู่เลยโอ้ย
โดนคนใจร้าย ยิงปืนอัดลมกระสุนเนี่ยเป็นลูกแก้วเข้าเบ้าตาครับ

มองเห็นแค่ข้างเดียว คนที่ยิงบอกว่า
ก็อัสซันมาไล่กัดไก่ของเขา
เจ้าของอาซันบอกว่าเป็นไปได้ยังไงอาซันอะมันเป็นหมาพิการนะ
เดินกระเพกกระเพกเพราะมันโดนรถชน
ใช้แค่สามขาเองอีกขาหนึ่งมันพิการ
มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
ก็ตาเต็มเต็มๆปานนี้ไม่รู้นะ บังเอิญ

สภาพเจ้าอาซันครับเป็นลูกหมา
เป็นหมาตัวผู้นะครับอายุหกเดือนเสร็จ
ตอนที่มันเกิดเนี่ยก็

ชะตาชีวิตของอาซันก็รุ่มดอนครับ
ตอนเล็กบางทีมันก็เดินต่อแตะตกน้ำตกท่า
คนใจบุญก็รับเลี้ยงช่วยเหลือดูแลมัน

แผลที่หน้าโดยเฉพาะที่ดวงตาฝั่งซ้ายครับ

มันก็ร้องเจ็บปวดทุรนทุราย
เจ้าของอาซันก็คือคุณพัศกรหรือว่าคุณเชษครับ
อายุสามสิบห้าก็เร่งช่วยเหลือ ก็พยายามเอากระสุนออก
หลังจากนั้นก็ส่งรักษาแต่ว่าอาการของอาซันก็ไม่ดีขึ้น

แมงหวี่แมงวันอะไรต่างเนี่ยนะครับ
กลัวมากว่าแผลจะติดเชื้อแล้วอาการมันจะหนักขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งหกมิถุนายนครับอาซัน
ซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นหมาพิการ
มันเดินกระเพกกระเพกใช้แค่สามขาในการพยุงร่าง

ถูกผู้ชายซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอายุสามสิบหกปี
ใช้ปืนยาวอัดลมกระสุนเป็นลูกแก้วยิงใส่
เพื่อนบ้านอ้างว่า อาซันเนี่ย ไปกัดไก่ไปไล่ไก่ของเขา ก็เลยมา เพราะว่าคนมัน
เหตุจริง ๆ แล้วที่เพื่อนบ้านก่อเหตุนั้น เจ้าของอาซันคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องอื่นมากกว่า เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยชอบหน้ากัน
ไม่ค่อยชอบหน้าเจ้าของของอาสันแล้วก็ครอบครัว
เจ้าของที่เลี้ยงดูอสันเป็นทุนเดิม
อันนี้ฝั่งเจ้าของหมาเขาคิดนะ
แต่ก็มองว่าไม่ควรจะไปลงกับสัตว์นะ
หลังเกิดเรื่องก็ไปแจ้งความที่โรงพักกันตรังครับ
ตำรวจเห็นว่าไปยึดปืนมาได้แล้วสองกระบอก
แต่ในฝั่งของเจ้าของหมาเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายใจ

เนื่องจากว่าคนก่อเหตุก็ดูจะยังลอยนวลพูดจาเยาะเย้ย
บอกว่าตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นช่วยเหลือและตรวจสอบหน่อย
โดยเฉพาะการเอาผิดเกี่ยวกับพรบทารุณกรรมสัตว์น่ะ

เขาเป็นคนไม่ค่อยรู้กฎหมายก็เลยอยากจะ
หวังพึ่งความช่วยเหลือจากคนที่รู้และเชี่ยวชาญครับ
ผมไปกินไก่ก็แต่ว่าก็ไม่ใจรู้ว่ามาจนจัดมันมางั้น ปีถึงก็ก็เลยมาว่าตัวคนมันไม่เคยตู้กันอยู่แล้วมัน
ตึงก็ทำอะไรคุณไม่ได้ก็

กับตัวตุรุนตุรายคือเขาเจ็บเขาอยู่ไม่ตุ๊ก
เลยครับผมเพราะว่าก็ก็ คือต้องการวิ่งมาเราให้เราช่วยแต่เราก็ไม่รู้ที่ช่วยก็ปลือกันครับ ความทรมาน

ของกฎหมายหน่อยและสภาพอาซันทุกวันนี้ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่บอกว่าตาซ้ายก็ยังเป็นแผลอยู่

เมื่อกี้เห็นไหมเขาจะเอาเท้ามาเกา
แล้วมันช่วงใกล้แผลบริเวณดวงตาด้วย
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อด้วยนะครับ
ล่าสุดครับทีมข่าวสอบถามไปที่ผู้กำกับการ
สภ.กันตังในพื้นที่นะครับบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยตำรวจไปคุมตัวคนก่อเหตุ
และยึดปืนต้องสงสัยสองกระบอกมาตรวจสอบ

แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือความผิดตามพรบอาวุธปืน
ผู้ต้องหายื่นขอประกันตัวครับ
ส่วนการจะแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนั้น
เช่นพรบคุ้มครองสัตว์ว่าการกระทำดังกล่าวนั้น

อันนี้ขอสอบปากคำเพิ่มเติมในฝั่งผู้เสียหาย

และถ้าพบความผิดก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม

เหตุผลกลใดทำไมถึงต้องทำแบบนี้